หารไอดี สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่

นั่นไงใหม่จริงให้เยอะ
ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์นะคะ

หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย

อย่าลืมไลน์กันมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และนะฮะในแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะฮะ

แต่ละพื้นที่วันนี้เราต้อนรับอากาศเย็นกัน
แม้กระทั่งอยู่ในกรุงเทพเรายังเริ่มรู้สึกว่า

ยิ่งแบบช่วงเช้าก็จะรู้สึกเยอะนะ
เรียกได้ว่านั่งมอไซค์มาแล้วไม่มีเหงื่อเลย
ก็ลดเนาะ เพราะฉะนั้น รู้สึกเออไม่มีเหงื่อ
วันนี้ปีนี้ที่เขาพูดว่าอากาศเรามีโอกาสเจออากาศหนาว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

ก็หนาวแล้วไงทางเหนือก็หนาวหมดแล้ว
อัปเดตหนึ่งข่าวในวันนี้ค่ะ

ก็รับทราบอันเชิญองค์พระราชทายาท
ขึ้นทรงราชกษัตริย์องค์ใหม่นะคะ
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี

ที่จะส่งต่อให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ

โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็เปิดเผยว่าการประชุมวาระพิเศษเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
โดยวาระพิเศษที่ว่าเนี่ยก็คือ
รับทราบการแต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้น
ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
จะพิจารณาและคาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้จะเข้าเฝ้านะคะ
โดยนายพรเพชรประธานสภานิติบัญญัติกล่าวว่า
การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้ในวาระ
การแจ้งการสถาปนาองค์รัชทายาทขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ก่อนหน้านี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้แต่งตั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิลาลงกร
สยามกุฎราชกุมารเป็นองค์รัชทายาทตามกฎมนเทียนบาน
ทั้งนี้หลังจากที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติประกาศอัญเชิญ
องค์พระราชทายาทขึ้นทรงราช
เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของราชอาณาจักรไทยสืบไป
สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ได้ยืนขึ้นน้อมกล้าวน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่
โดยพร้อมเพลียงกันว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ทั้งนี้ต้องบอกว่าตามรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ
ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันระบุหมวดสองเรื่องค่ะ
พระมหากษัตริย์ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หมวด สอง ในมาตรา ยี่สิบสาม ก็คือ
กรณีที่ราชบันลังหากว่างลง
และเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ได้ทรงแต่งตั้ง
พระราชทายาทเอาไว้ตามกฎมนเทียนบานแล้ว
ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พุทธศักราช สองพันสี่
ก็จะให้คณะรัฐมนตรีแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ
แล้วก็ให้ประธานรัฐสภาเรียกประชุมคณะรัฐสภา
จากนั้นประธานรัฐสภาก็จะอัญเชิญองค์พระราชทายาท
ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อไป
เอาอย่างนี้เราพอจะสรุปหลักใหญ่ใจความได้อย่างนี้นะฮะ
ว่าวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่บันทึกในความทรงจำ
คือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
เริ่มประชุมกันโดยนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเมื่อตอนเก้าโมงเช้า
ประชุมคอรมอวาระพิเศษ ซึ่งแฟ้มเนี่ยเป็นปกสีแดง
หมายถึงอะไรคุณรู้ไหมฮะคือลับมาก

เรื่องการแต่งตั้งพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่
เมื่อสิบโมงอย่างที่บอกว่าทางวิบสนช.
ประชุมวาระพิเศษ สิบเอ็ดนาฬิกามีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครั้งที่ เจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นพิเศษนะฮะ
ณห้องประชุมรัฐสภาชั้นสองอาคารหนึ่ง
วาระเนี่ยอย่างที่น้องบอกว่าเป็นการประชุมรับทราบ
อันเชิญพระราชทายาทขึ้นสืบสันติวงศ์นะฮะสันตติวงศ์
ต่อไปรัชกาลใหม่แน่นอนก็ต้องใช้ว่าทรงพระเจริญ
หลาย ๆ ครั้งเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วการโพสต์พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยจริง ๆ แล้วเช็คจากทางสำนักราชการมาเนี่ยเขาบอกรูปพระองค์ท่านเนี่ยหากเป็น
ที่ไปใช้ในรายงานเป็นพระราชกรณียกิจสามารถนำรูปทั่วไปมาใช้ได้นะฮะ สามารถนำรูป แต่หากใช้รูปเพื่อเฉลิมฉลอง อื ม
ถ้าสมมุติจะใช้รูปเพื่อเฉลิมฉลองรัชกาลที่สิบ

ขอให้การขึ้นหน้าเป็ดควรรอหลังการปฐมบรมราชาพิเศษ
ที่จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งหรือสองธันวาคมไปก่อน
นั่นคือการเฉลิมฉลองขึ้น

อยากจะเห็นทั้งน้ำตาเขาจริง

เราจะไปสังเกตกันที่พระบรมโกศ

เกือบล้านนะฮะหนึ่งถึงสอง

แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหมดด้วย ใช่

ร่างพระเมลุมาตรแล้วก็พระโกรธจันทร์
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่กรมศิลปากรจัดทำตามหลักโบราณราชประเพณีเลยพี่
และออกแบบตามแนวคิดคติไตรภูมิ
ความเชื่อเรื่องเทวนิยมฮะ
โดยพระเมรุมาตรเป็นทรงบุษบกเก้าชั้น
สูงเนี่ย ห้าสิบจุดสี่เก้า เมตร
ก็ค่อนข้างจะมีความสูงพอสมควร
ซึ่งวันนี้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบ
รองนายกรัฐมนตรีเขาแถลงผลการประชุม
คณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร

ว่าประชุมเห็นชอบว่าในภาพรวมของพระเมรุมาตรแล้วก็พระโกรธจันทร์

ก็น่าจะเป็นแบบที่คนไทยได้เห็นกันนี่แหละครับ

ส่วนพระบรมโกศพระบรมอัฐิขณะนี้อยู่ในระหว่างการออกแบบอยู่
ทุกขั้นตอนในการออกแบบหรือแบบเมื่อออกมาทั้งหมดแล้ว
จะต้องกราบบังคมทูลตามระเบียบอย่างถูกต้อง
ส่วนการกำหนดการสำหรับการตอกหมุดจุดกึ่งกลางพระเมรุมาตร

คือการตอกหมุดตรงจุดกึ่งกลางพระเมรุมาตรเนี่ยนะฮะ
อยู่ระหว่างการพิจารณาวันที่เหมาะสม
ขณะที่การบวงสวงก่อสร้างพระเมรุมาตร
ที่ตนจะเป็นประธานการลงเสาเอกที่นายกจะไปเป็นประธานเนี่ย
การยกฉัดก็จะมีเสด็จพระราชดำเนินนั้น
ทั้งหมดอยู่ในระหว่างการกำหนดวันเวลา ที่เหมาะสมว่าจะวันไหน
สำหรับการจัดสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างนั้น
สามารถบรรจุคนได้ทั้งหมดนะฮะ เจ็ดพันสี่ร้อย คน
บริเวณโดยรอบมีการจัดแสดงโครงการตามพระราชดำริ
โดยการดำเนินการทั้งหมดยึดการแบบโบราณราชประเพณี
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ที่เขาบอกว่าการจัดสร้างพระเมรุมาตรของพระมหากษัตริย์ในกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งหมดเนี่ย
ที่เขาใช้แนวคิดไตรภูมิเนี่ยคติไตรภูมิเนี่ยนะครับ
คัมภีร์พุทธศาสนาเพราะคติความเชื่อเรื่องอะไรคุณรู้ไหมครับ
พระมหากษัตริย์เนี่ย ในสถานะเสมือนสมมุติเทพ

ถูกต้องไหมฮะนี่คือสิ่งที่เราโดนปลูกฝังกันมาตลอดเวลาว่า
พระองค์คือสมมติเพศแล้วท่านก็เป็นเทพจริง นะ จริง
ตามระบอบเทวนิยมจึงจัดสร้างเมนนะฮะ
พระเมรุมาตรจำลองเขาพระสุเมน

แล้วก็เราก็คงจะเห็นความสวยงาม
ช่างสิบหมู่กรมศิลปากรก็จะได้ถวายพระเกียรติให้พระองค์เนี่ย
สมพระเกียรติเท่ากับที่พระองค์ทรงงานมา
สิบ ปี สำหรับคน ไทยจริงๆ นะฮะ ค่ะ เดี๋ยว ปีหน้าก็ เห็นกันแล้วนะคะ เอาละค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรานำเสนอทุกๆวันค่ะ
เรื่องเล่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
วันนี้รองศาสดาจารย์สิริวัลวัฒนศิลป
อาจารย์สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่
คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา
เล่าถึงความประทับใจครั้งเมื่อเข้าเฝ้าทูลละอองธุรีพระบาท
สมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
เพื่อกราบบังคมทูลลาไปทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติ
หรืออาจารย์ประจำคณะพยาบาลมหาวิทยาลัย
มหาวิทยานะฮะมหาวิทยาบุรพานะคะ
โดยท่านรองศาสตราจารย์สิริวัลเล่าว่า
ในวันนั้นก็เป็นวันที่เข้ากราบบังคมทูลลา
มาเป็นอาจารย์อยู่คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
แล้วก็วันนั้นจำได้ว่าน้ำตาปริ่ม
แล้วก็สายตาเรามองแต่พระบาทของพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านจึงรับสั่งว่ารูปนี้ไม่เอา
ไม่สวยเดี๋ยวถ่ายใหม่ต้องมองกล้อง

เป็นผู้ถ่ายรูปให้ใหม่
ฉะนั้นจึงทำให้ได้รับพระราชทานทั้งสองรูป
คือรูปที่ก้มหน้ามองพระบาท
และอีกรูปก็หันมามองกล้อง
ที่มีพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
น่าปลาบปลื้มมากๆเลยทีเดียวเนาะ ท่านนะน่ารักอะ จริงท่านน่าจริงๆอย่างเงี้ยท่านน่ารักมาก ใช่ค่ะ อืม
ในลักษณะแบบนี้เรื่องราวแบบว่าตอนตอนสมัยที่ท่าน พระราชทานปริญญาบัตร ปริญญาบัตร
ถ้ามีไฟดับนะท่านก็ยังให้อยู่นะแต่พอเวลาไฟมาแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยท่านบอกว่า
คนที่คนที่ให้ไปแล้วที่ตอนไฟดับให้มารับใหม่หมดเลย
เพราะว่าตอนถ่ายรูปแล้วมันมืดไงตอนสมัยก่อนมันไม่ใช่ดิจิตอลอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เอาละนะฮะแต่วันนี้ทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมาเนี่ย
มีคนพูดถึงเรื่องของแฟนของ อุ้มลักขณากันตลอดเวลาแฟนใครคะ คุณอุ้ม
มาหลายวันแล้วนะสองสามวัน เดี๋ยวทอล์กทะลุดาวเราจะเอาเทปที่ทั้งแฟนเขา
และตัวอุ้มเนี่ยเขาก่อนที่หยุดช่วงหยุดหนึ่งเดือนเราได้อัดไว้แล้ว
ความรักของเขาเป็นยังไงแล้วคุณลองมาดูว่าผู้ชายคนนี้ถ้าสมมติตัวเองเคยสัมภาษณ์เขาเนี่ย
เขาดูเป็นผู้ชายอ่อนโยนเหมือนกัน แต่เมื่อวานนี้มีเพจดังเนี่ย
ถึงขนาดเอาเอาประวัติของเขาขุดคุยขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
แล้วก็ยังมีคดีทำร้ายร่างกายของลูกนายพลอีกเมื่อวานนี้อย่างที่เรารู้กันว่ามีการปิดโรงแรมเรียบร้อยแล้ว
วันนี้รู้สึกจะเดินทางไปพบตำรวจแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมากันกับข่าวใส่ไข่ฮะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

อยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชันสี่เวอร์ชันสี่ ทุก โดนปิดไปแล้วหลายรอบก็กลับมา

เพจนี้คือโดนปิดเขาไปโอ้โหอย่าไปเป็นอย่าไปเป็นศัตรูกับเขาโดยเด็ด
คือเขาขุดมาตั้งแต่แบบ โคตรพ่อโคตรแม่
โทษนะฮะโคตรละพ่อโคตรละแม่เลยล่ะฮะ

ริงขุดแบบแม้กระทั่งแบบเฮ้ยน่ากลัวสัตว์คุณมีคอยคบกับใครกินกับใครมาอะไรยังไง

มีลูกมากี่คนในระหว่างที่คบภรรยาคน

ก็เขาบอกว่าทำไปทำมาทุกคนก็ต้องออกมาปฏิเสธ

คือเขามีคลิปหลักฐานยืนยันว่าพูดจริงอะไรจริง

อย่างคุณแม่คุณพี่มดอะเลิกกับใครอกหัก มันก็ จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ พี่มดก็จะมี
วันหนึ่งถ้าคุณแม่แบบว่าไปตีกับผู้ชายคนนั้นอย่างนี้เขาก็จะเอามาแฉ

เหรอ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มดดำจะแต่งงานแล้วเหรอ

เป็นการขุดขุดข้อมูลของเขามาแบบเต็มเหนียวเลยว่า
จริงแล้วเป็นคน พื้นเพอยู่ ภูเก็ต มีเมียมาก่อนภูเก็ตอยู่แล้วเขา ไปยังไงมา บ้างอืม
มีลูกมาคนนึงเสร็จแล้วปุ๊บก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสีเทา
จนแบบว่ารวยขึ้นมาก็เลยเอามาต้องมาฟอกตัวที่เชียงใหม่

โดยมีคนนู้นคนนี้เป็นในระหว่างที่คบกับเมียอยู่ก็เลิกกับเมียมานานแล้วมีลูกติด
ก็อย่างที่อุ้มเคยออกมาพูดแล้วล่ะว่าไม่เป็นไรเพราะลูกก็เรียกเขารับรู้กันหมด ใช่
ความคืบหน้าของคดีก่อนไหมเมื่อวานนี้หลายคนเนี่ย
ก็สังเกตไปที่เขาก่อนว่าบอลเนี่ยโรงแรมโดนปิดไปแล้ว
แต่ความคืบหน้าของนายอิสราชนุวัฒน์นะฮะวัคคาวิสันอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นนักศึกษาปี
คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยพายัพเนี่ยเป็นลูกชายของพลตรีวิทยาวันคาวิสัน นะครับ ค่ะ
คุณรู้ไหมตำแหน่งคืออะไร ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จังหวัดน่าน
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทำร้ายเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
เรื่องนี้มันวุ่นวายเหมือนกัน เหมือนกับว่าคนจะเข้าห้องน้ำ กาดบอกว่าปิด ไม่ให้เข้า มีดาราอยู่

เขาบอกมีดาราอยู่อันไหนแองจี้เล่าเหตุการณ์สักนิดหนึ่งสิ

เล่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่มันก็ใช่คือเขาปิดแล้วเขาจะเข้าเข้าก็ไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
สุดเหมือนก็มี เขาก็เลยไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงแทน

ถูกต้องในที่สุดเขาโดนนำทำร้าย

ทั้งดั้งจมูกหักเยื่อหูฉีก

ตาซ้ายมีปัญหามองไม่เห็นต้องรอผลการตรวจให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
โดยมีการพาดพิงไปถึงกลุ่มนักแสดงดารา
แล้วก็ไฮโซที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ

ว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำงานอย่างเต็มที่
ในการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
หลักฐานที่เกิดเหตุพยานบุคคลพยานวัตถุ
รวมทั้งการตรวจสอบเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด

ที่ร้านที่เกิดเหตุแล้วก็อ้างว่ามีการถอดไปซ่อมอย่างที่บอกกัน
ส่วนการที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยกำชับว่า

ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่
และดำเนินการทุกอย่างตามกฎหมายอยู่แล้ว
อีกคนนึงที่คนจับตามองเกี่ยวกับคดีนี้

ก็คือแฟนของอุ้มลักษณะ
ขณะนี้ยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดนะฮะ

มาให้ปากคำในฐานะผู้เกี่ยวข้อง
รวมทั้งจะมีการออกหมายเรียกกลุ่มดาราด้วยนะฮะ

และก็ลูกค้าของร้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

สำหรับผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวไปก่อนหน้านี้
ที่อ้างว่าลงมือทำเหตุทำร้ายผู้เสียหายเนี่ยนะฮะ
โดยล่าสุดเนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องคดี
ฮะคุณไอ้ม้า เอา หนูหนูแทรกได้ไหมแป๊บนึง

เมื่อกี้มี ทางบ้าน มี ไลน์ก็เขียนมาบอกว่าแฟนของพี่มดดำชื่อโฟก หรือเปล่า

ส่วนผู้ต้องหาอีกสามรายเนี่ย
อีแองจี้ คุณ แม่ ไม่ตรงนั้น จริงๆมัน
มีคนเขียนมาจริงรถเมย์ก็เห็น

ไม่เราก็ต้องสนใจด้วยมันเราต้องเราต้องสื่อสารสองทางกับผู้ชมด้วยค่ะ

ต่อต่อต่อ อย่าโมโหเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นเรื่องจริง นะ

ทางทนายเนี่ยก็นำ นำตัวเนี่ยมาให้พนักงานสอบสวนโดยทั้งหมดเนี่ย ก็ให้การปฏิเสธ ก็คือเรียกเขามา ค่ะ
ล่าสุดคุณบอลกฤษณะเนี่ยนะฮะแฟนของอุ้มลักษณะเนี่ย

จ้าหน้าที่ตำรวจที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

เข้าพบกับพันธ์ตำรวจเอกสรายุทธ์ส
วนโพไข่นะฮะรักษาราชการแทนผู้บังคับบัญชาการ

ส่วนเรื่องของคดีความที่ว่าเนี่ยนะฮะ

แต่รู้สึกธุรกิจของเขาหลายธุรกิจตอนนี้โดนปิดไปแล้ว

ให้หยุดเนื่องจากใบอนุญาตไม่มี

ตรงหัวมุมตรงแยก แยกลินคำเขาเรียกว่าแยกลินคำ คือเมื่อก่อนเนี่ย

คือตอนนี้คือข่าวเขาบอกว่า

เดี๋ยวติดตามในท็อกทะลุดาวเดี๋ยวเราจะเอามา

คนจนมีเฮนะคะหนึ่งธันวาคมนี้

รัฐก็ทุ่มสุดตัวเลย สองหมื่น ล้านผ่านธนาคาร สาม แห่งด้วยกัน
ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐทั้งสามแห่งก็จะมีธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตรก็คือธกสนะคะธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารกรุงไทย
พร้อมกับโอนเงินตามมติของคณะรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือให้คนที่มีรายได้ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาท
หลังจากที่มีประชาชนก็มาลงทะเบียนขอรับสวัสดิการจากรัฐเนี่ยจำนวน แปดจุดสาม ล้านคนเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามขณะนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าในวันที่หนึ่งธันวานี้เนี่ย
โอนเงินได้ทั้งหมด สองหมื่น ล้านบาทหรือเปล่า
เพราะว่าจริงคอรมอกำหนดให้ธนาคารทั้งสามแห่งเนี่ย
โอนเงินได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงวันที่สามสิบธันวาคมนะคะ
เพราะว่ามีผู้ลงทะเบียน แปดจุดสาม ล้านคน
มีบางรายที่กรมสรรพากรแล้วก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้อง
หากว่าตรวจสอบปั๊บถูกต้องเลยว่ามีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนบาท
แล้วก็ต้องมีตัวตนอยู่จริงตามทะเบียนบ้านหรือเปล่า
หากผลการตรวจสอบถูกต้อง

มีสมุดบัญชีของธนาคารทั้งสามแห่งนั้นหรือเปล่านะคะ
ถ้าเกิดไม่มีก็ต้องเปิดสมุดบัญชีก่อน
มีธกสออมสินกรุงไทย
ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐ
ทางนี้คอรมอก็กำหนดว่า
ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้ไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อปี
ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล สามพัน บาท
หากมีรายได้เกิน สามหมื่น บาท แต่ว่าไม่ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี
ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ่ายให้ปีละหนึ่งครั้ง
นะคะก็รอกันวันที่หนึ่งธันวานะคะ

นี่มีเรื่องราวน่าสนใจมากนะสำหรับกิจกรรมวันนี้

ชมนะแล้วก็ร่วมมหากรรมงานกล้องแห่งปีค่ะ

กล้องรุ่นใหม่จากแบรนด์กล้องชั้นนำ
พร้อมชมนิทัศกาลภาพถ่ายจากช่างภาพนะฮะ

กิจกรรมสัมมนาแล้วก็เวิร์คชอปนะทุกวันเนี่ย

ก็จะจัดงานโฟโต้แฟร์ สองพันสิบหก

จับเป็นเรียกได้ว่าจับจินตนาการของคุณเนี่ย

ภายในงานก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลย
อย่างเช่น นิทัศกาลในหลวงในดวงใจไทยนิรันดร์
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
มีโครงการแจกพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ขนาด แปดคูณสิบสอง นิ้ว จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ภาพค่ะ
ให้กับผู้ลงทะเบียนออนไลน์และผู้เข้าชมงาน
แล้วก็ยังมีพระผู้สถิตในดวงใจนักถ่ายภาพไทย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เล่าเรื่องโดยคุณสงครามโพวิไล
และสุดท้ายก็จะมีการประกวดถ่ายภาพภายในงาน
ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย

รับของรางวัลเป็นกล้อง mirrorless ทุกวันด้วยนะคะ
เอาละฮะยังมีกิจกรรมสาธิตพร้อมเวิร์กช็อป
ณเวทีกิจกรรมนะฮะที่ไม่ควรพลาดคือการถ่ายภาพแฟชั่น

และการใช้แสงให้เป็นเล่นแสงได้
อบรมสัมมนาทุกวันจำนวนสิบหัวข้อ
ครบทุกเรื่องการถ่ายภาพจากวิทยากรชื่อดัง
เช่นตีแตกถ่ายภาพขายออนไลน์
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สี่ ธันวาคม

อีกหนึ่งอันนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
สำหรับช่วงเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้านะคะ

ก็ได้รังสรรค์เมนูเบเกอรี่ที่มีรสชาติแปลกใหม่

อาทิคับเค้กสังขยาฟักทอง

ไก่งวงเริงร่าโดยชื่อ

ปิดท้ายด้วยขนมของเทศกาล

เค้กเนื้อนุ่มเข้มรสช็อกโกแลตเต็มคำเลย

ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงเวลาสามทุ่ม
สำรองที่นั่งได้จดเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ศูนย์ สอง สอง เก้า สอง สอง เก้า เก้า เก้า
ต่อ สามสองสามสี่ ค่ะ อะต้องรีบกันแล้วนะคะ

ที่จริงแล้วอยากจะเช่าเล่าเรื่องของชาวบ้านอำเภอละแม

ท่าทางจะไม่มี มีไหมมีสักนิดนึง นิดนึง

ฉันยังไม่เคยมีแฟนไม่เคยมีแรงสิ้นอะ

ฮะขุดลอกคลองกันเนี่ยปรากฏว่าหลัง

เดี๋ยวเล่าไม่จบนะอยากเล่าเร็วรีบเล่า
ไปเจอเรือตะเคียนโบราณคุณ

ปรากฏว่า แฟนพี่มดดำชื่อโฟสหรือเปล่า
ไม่ใช่พ่อแม่เขาจะฆ่า มดมดมดมด นะฮะ

ตกลงตะเคียนเป็นน้องอยู่ที่บ้านเลยน้องอยู่ที่บ้าน ตะเคียน ตะเคียนไปตะเคียนไปหาอ่านเอาหรือกันนะ

ที่บ้านมันเป็นแบบที่มาเที่ยวแบบหลาย ๆ คน ถือว่าเอาเอาเวทีตรงนี้เคลียร์เลยค่ะ อะรีบเคลียร์รีบเคลียร์ ไม่มีผัวไม่มีแฟนไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องมาตามฮะไม่เคยมีผัวแก่ ถามหนูเยอะมากหนูว่าเขาจะมาตามมาที่นี่ หรือว่าเราไป
รักเขาฝ่ายเดียว ไม่มีคือมันเป็นพี่น้องกันหมด หรือว่าช่วงที่ผ่านมาว่างแล้วไปไหนมาไหนเอาเขาเยอะคนก็เลยถาม เขาบอกพี่มดอย่าดุหนูเลย ตบเลยล่ะค่ะไม่ดุ
ค่ะเดี๋ยวจบรายการเบรกไม่เคยคือมันก็เป็นน้องที่รู้จักกันมาตั้งนานแล้วทำไมหลายๆ
คนคนอื่นไม่เห็นจะต้องมาเป็นผัวฉันล่ะจนเมื่อวานนี้พ่อแม่
เขาเครียดไปหมดแล้วเอออย่าไป
ว่าลูกเขาแบบว่าเสียศักดิ์สงศักดิ์ศรีมาเป็นผัวกระเทย

ผัวนะฮะสรุปง่ายๆ ก็คือเป็นน้องที่รู้จักกันเฉย แต่เราอะไปลงรักเขา มันก็คือพี่น้องก็ปกติหรือเปล่านะแองจี้ปิด
แต่ถ้าเกิดคนอ่ะที่พี่บ๊วยชอบที่จริงเขาจะปิดบังสุด
คนนั้นอยู่พม่าค่ะแฟนตัวจริงอยู่พม่า

โอ้โหมีโกรธดูสิคนเขาแซวว่าเป็นวัยทองหรือ
หงุดหงิดจังเนี่ย สนับสนุนโดย All New Innova Crysta ค่ะ อะ
คนก็คงอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวของคู่นี้กันเลยทีเดียว
ระหว่างชาคิดกับวุ้นเส้นจริง
แล้วเขาหย่ากันไปตอนแบบว่าช่วงที่กำลังแบบว่าทุกคนแบบไม่ได้สนใจ
ทุกคนกำลัง อยู่เรื่องเดียว กำลังแบบว่าอยู่เรื่องเดียว

ไว้อยู่แล้ว เขา plan ไว้อยู่แล้ว หมดนี่
มีหลายคู่เลยก็ทำอย่างนั้นหมดเลยนะรู้ไหม
แอบหนีไปจุ้งจี้จุ้งจีอะไรกันก็เยอะแยะมากมาย

ไม่มีมีเราไม่อยากจะพูด

นี่ไงนี่ไง

หลังจากที่ยากับวุ้นเส้นนะฮะ
กลับไปนอนหนุนตักแม่ที่บ้านดีกว่านะฮะ

หลังจากที่อดีตคู่รักนะ

วิริจิตภาเนี่ยนะคะเขาแบบว่าตัดสินใจแล้ว

หลายคนก็คงจะต้องจับตามองกันอยู่

เป็นเรื่องที่พวกเรากำลังว่าสนใจมาก
ว่าสองคนนี้เขาเป็นยังไงกัน

ในโลกแห่งโซเชียลซึ่งคนก็เล่นกันอยู่
ชาคิดเขาก็เล่นวุ้นเส้นก็เล่น
แต่ล่าสุดเนี่ยชาคิดก็ลงรูปนี้

โพสต์ภาพนะหนุนตักแม่ค่ะ

เขาไม่ได้เขียนอย่างนั้นนี่ค่ะ ไม่ใช่นี่ค่ะหนูหันไป ไม่ใช่ ร้องเพลงใคร

อ่าไม่ใช่ ทำงานหนักมาเป็นอาทิตย์
วันนี้ได้กลับบ้านดูแลที่บ้าน

เหมือนกลับไปเป็นเด็กทำให้แม่ทั้งยิ้มทั้งหัวเราะ

ที่ไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้จริง

ต้องรู้จักการให้อภัยทาน

เข้าไปให้กำลังใจหนุ่มชาคริสกันเลยที

ท้าย พี่ชาคริตเขาเต็มที่มาก เต็มที่มาก

ทำไปแบบว่าโอ้โห แม่แม่เป็นไร รักคุณแม่มาก
อยู่ดีแม่ไปสโตรก ปุ๊บ อ๋อสโตรก

เขาจะต้องไปนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำโอ้โหเลือก
จะสนุกแบบว่าเขาแบบว่าช่วยชีวิตคือหมอบอกว่าคุณอย่าไปหวังไม่เหลือแล้ว
ทุกวันนี้แม่กลับมาปกติกว่าเกินเกินกว่า เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจากการปฏิบัติธรรมของเขาด้วยนะ
ริง ในขณะเดียวกันอีกคนนึงที่โดนโยงใยไปนี่ก็คือโบวี่
นางเครียดว่ะ นางเครียดเลยหลังจากที่มีข่าวว่าไปควงกับชาคิดคือแน่นอนโดนถล่มเละเลยแหละผู้จัดการโบวี่อัธมาเขาบอกว่าตอนนี้โบวี่ จริง
เครียดมาก หลังจากที่ชาคริตเนี่ยมีข่าวว่าไปดินเนอร์หรูสองต่อ สองจนโดนโซเชียล เนี่ย ด่ากัน สุดฤทธิ์ ทำให้โบวี่เนี่ยโดนถล่มใน ไอ จี เละเลยนะ ฮะเพราะว่าเหมือนกับข่าวมันยังอุ่นๆอยู่อะเพิ่ง เลิกกันอุ่นๆแล้วทำไม รีบเข้าไปจังเลยอะไรอย่างงี้ ล่าสุดนะผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่า อืมปิดโรงแรมด่าน ฟ้า นั่นน่ะ อืม อืม ค่ะ อา ทำไมไปอะไรแบบนี้
คงจะออกมาพูดผ่านไลฟ์สดเรื่องชี้แจงนิดหน่อย
ผ่านอินสตาแกรมหรือไม่ในวันที่สี่ธันวาเนี่ย
โบวี่ก็จะมาพูดในกองถ่ายเรื่องนางแค้นนั่นแหละ

ทั้งนี้ยอมรับว่าพอน้องรู้ข่าวเนี่ย
นางก็เครียดเพราะว่าน้องสนิทกับวุ้นเส้นพอสมควร
ถ้าถามว่าไปกินข้าวด้วยกันจริงไหม

แต่จะใช่คนนี้ไหมต้องให้โบวี่มาตอบเอง
คือตัวโบวี่เนี่ยก็อยากออกมาพูด
คิดว่าเงียบไม่ได้เพราะยิ่งเงียบ

ก็รู้ว่าพี่นักข่าวรอคำตอบอยู่

คงบอกรายละเอียดอีกทีในวันที่สี่ธันวาคม

เดี๋ยวไปถามแล้วมันไม่ได้น้ำไม่เนื้อค่ะ

จี้เนอะวันหนึ่งเดี๋ยวพวกฉันจะรวมตัวกัน
นึงว่าอะพี่คะเนี่ยตกลงคบกันใช่ไหมคะ ก็ขอ

ลงคบกันอยู่หรือเปล่า ก็ต้องขอบคุณนะคะ มาคบกันไหมแต่ไปพูดถึงผลิตภัณฑ์ แหมแองจี้เดี๋ยวดินักข่าวก็เหมือนกันเนี่ย

เป็นพี่น้องอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างนี้
ไม่แต่เรากำลังชอบอีกอันหนึ่งของนักข่าวมากคือ
ชอบไปสัมภาษณ์เพื่อนเขาอย่างนี้
เนี่ยสัมภาษณ์นะพูดถึงเรื่องคุณคุณเจนนี่
วุ้นเส้นกับคุณชาคิดอะไรอย่างนี้ อยู่แล้วเนาะ
ไปสัมภาษณ์คุณแอนอลิชาบ้าง
ไปสัมภาษณ์เขาว่าแบบวุ้นเส้นกับชาคิดเขาหย่ากันหรือยัง

เรื่องที่มีข่าวลือว่าชาคิดไปควงโบวี่ค่ะ

อันนั้นเรื่องของเขาเราไม่ได้ไปสนิทกับฝ่ายนั้น
เรื่องของเขาอันนี้ไม่รู้เรื่องเพื่อนก็บอกอย่างนี้
แล้วก็ยังไปถามเรื่องคุณเจนี่กับคุณกึ้งอีก

เขาบอกเลยรายนี้เขาแฮปปี้หรือเปล่า
ไม่รู้เอาแฮปปี้เพิ่งเจอกัน
นี่ก็พาแม่ไปออกกำลังกายเป็นเทรนเนอร์ให้เอง
เห็นแฮปปี้เขาแฮปปี้ให้เขาแฮปปี้บ้างเถอะ

เธอก็เจอแล้วนี่ คือหนูเพิ่งเจอพี่เขามาทั้งคู่อะ จริงนางก็ยังอยู่ด้วยกัน

ถ้าวันไหนเขาว่างเขาก็ไปด้วยกัน

กึ้งเขาก็มาด้วยเขาก็มาช่วยถ่ายโปรโมท
ถ่ายอะไรให้วันนั้นน่ะ เออ

ไม่คือหนูงงว่าถ้าเกิดเนี่ย

บ่อยจังเลยคะหนู ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เขาตอบตรงๆไหม

ดารารุ่นใหม่จะตอบตอบตรงแบบว่าเบอร์

แต่ดารารุ่นแบบว่าอ่ารุ่นพลังวัดสูงนางจะอ้อมไกลมาก นางจะพาหนูอ้อมจนเราเราอ๋อเหรอคะ
หลงไปตามอ้าวตกลงมานั่งเขียนข่าว
ไม่ได้เลยเลยสักอย่าง โอ้ย

วันนี้สี่ทุ่มตรงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง

แต่วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดพระรามเก้า ไปไหน

คุณวัดพระรามเก้าแต่คุณรู้ไหมครับว่า
เป็นวัดที่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะมากเลย

พระองค์ท่านทรงขับรถมาเองด้วยซ้ำไป

ประชาชนก็บอกว่าโอ้เมื่อก่อนจะเดินทางไปวัดที่เนี่ย

แต่แน่นอนเป็นวัดประจำพระองค์

คือเรียบง่ายหมดนั่นคือความรัก
ความห่วงใยที่ในหลวงมีต่อประชาชนอย่างแท้จริง

เรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ

วันนี้เราไปกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้

ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ

เอาพรุ่งนี้สิ้นเดือนแล้ว เอ้าไปแล้วฮะ